ถึงสามีดีเด่นแล้วก็เป็นคุณพ่อที่หล่อมากนะคะ
นึกถึงคนนี้เลยพี่พีชทองเจือ

ปรากฏว่าไปมีดบาดขา

น้องมีย่านะแกไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนผู้ชายที่เรียนเชฟ

แล้วคือไปซ้อนเอาไม่ได้นั่งแบบแว้นอะไรนะ

แล้วปรากฏทำไมมันมีแบบแผลเลือดออก

ใช่แล้วก็เลือดออกใหญ่ไหลใหญ่โตนะคะ

แผลปุ๊บปุ๊บปั๊บก็ออกงานพร้อมกับคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะ

เอาซอสพริกมาแบบอำพ่อไม่ใช่พอ
พอรู้ว่าเกิดแผลก็โอ้โหตกใจเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าตอนนี้แข็งแรงแล้วถ้าเป็นแผลเป็นก็
อ้าวคุณพ่อรุ่นใหม่สักทับเลยลูก

ค่ะแล้วก็
ทีแรกหนูก็นึกว่าเป็นเส้นเอ็นค่ะ แล้วหนูก็เลยเอาขาออกมา
พอดึงออกมาเท่านั้นแหละเลือดไหลเต็มเลยเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะ
แนะนำให้แบบต้องไปเลเซอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยจะรอให้ เดี๋ยวก็ไป

ตอนนี้ก็รู้สึกปกติค่ะก็รอตัดไหมอย่าง

เจอน้องวีวิโอเลสค่ะโอ้โหในทวิตเตอร์เดือดมาก
คืออยู่ดีคุณผู้ชมสวยขนาดนี้
เสียงดีขนาดนี้โพสต์บอกว่าฉันจะเลิกทำเพลงแล้ว
ไม่ไหวแล้วมีบางคนคอมเมนต์ด่าว่าเพลงทำไมไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้
นางบอกว่าจริงแล้วนะก็คือหวั่นไหวแค่ห้านาทีค่ะวีบอกนะคะ
พอมีสติคิดได้สูดลมหายใจลึกแล้วบอกกับตัวเองว่า
สู้เขาสิว่าหญิงเราต้องทำได้เว้ย
วีบอกนี้ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
โดนทุกอย่างค่ะแบบไม่ใช่แค่เรื่องผลงานอย่างเดียว
โดนเรื่องตัวตนโดนเรื่องแบบรูปร่างโดนเรื่องแบบทุกๆอย่างเลยอะอ่อนไหวเป็นพิเศษแล้วหนึ่งคอมเมนต์นั้นอะมันมันแทงใจดำแล้วในห้านาทีนั้นเราเลยนอยแต่หลังจากห้านาทีเราก็แบบไม่จริงฉันว่า

แรงกำลังใจเป็นแรงผลักดันทำให้เราแบบว่าทำตัวให้มันดีกว่าเดิมสวยกว่าเดิม
เก่งกว่าเดิมอย่างที่วีเขาบอกไว้นี่แหละค่ะ